คุณผู้ชมมาดูเรื่องใหญ่กันหน่อยตอนนี้หลายคนกำลังเป็นกังวลนะคะว่า

ซึ่งในนั้นเนี่ยมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถาบัน
มีกลุ่มแบบไหนการแสดงความคิดเห็นอะไร
ที่มันผิดกฎหมายของไทยที่มันก้าวล่วงที่มันจาบจ้วง
เขาก็เลยไปปิดกลุ่มนั้นปิดการเข้าถึง
คุณต้องการปกป้องสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของคนไม่ใช่เหรอ
ในการแสดงความคิดเห็นแล้วทำไมในไทยถึงตรงกันข้าม
เรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมบอกว่า
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าถ้ากลุ่มที่ถูกปิดไปจะเปิดใหม่อีก

ซึ่งนายพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ที่มีเนื้อหามินประมาทแล้วก็ก้าวล่วงสถาบัน
ถือว่าเป็นการดำเนินการตามกฎหมายของประเทศไทย
เป็นการปกป้องอธิปไตยไซเบอร์ของประเทศนะคะ
เอาสิถ้าคุณจะปิดกลุ่มใช่ไหมเดี๋ยวตั้งใหม่ก็ได้

ซึ่งล่าสุดเขามีการตั้งกลุ่มใหม่ออกมาแล้วด้วยนะคะ
มีบัญชีผู้ใช้งานเข้าไปจอยในกลุ่มนั้นเนี่ย
รู้สึกว่าจะประมาณห้าหกแสนรายแล้ว
จากกลุ่มเก่าเนี่ยมีประมาณเป็นล้านนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นายพุทธิพงศ์ปุณกันก็บอกอีกเหมือนกันว่า
ก็ได้นะถ้าคุณอยากจะเปิดใหม่แล้วคุณทำผิดซ้ำอีก

ถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดพรบว่าด้วยการกระทำผิด
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
สาขาใหญ่ที่เป็นสำนักงานใหญ่คือที่อเมริกา
ส่วนที่ไทยเนี่ยก็คือเป็นการยื่นเรื่องยื่นคำร้องจากทางรัฐมนตรี
แต่เฟซบุ๊คอเมริกาเขาบอกว่านี่มันคือการลิดรอนสิทธิคน

มันตรงกันข้ามกับนโยบายของ Facebook เขาก็เลยบอกว่า
เขาจะดำเนินการทางกฎหมายกับไทยเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องนี้ว่าเขาจะมีการเจรจากัน

เป็นหลักสากลนะแต่ว่าท่านนายกก็บอกว่าถ้าฟ้องมาก็พร้อมสู้